คุณลูกชายสุดหล่อของคุณนุษบา
หลังจากถ่ายแบบได้รับกระแสตอบรับจากสาวแบบกรี๊ดการ์ดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ
หลายคนก็เลยลุ้นว่าเอ๊ะงานนี้น้องปุ่นเนี่ย
จะเข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัวหรือเปล่า
คุณแม่นุษย์ว่ายังไงไปฟังพร้อมกันเลยจ้า
ดิฉันมีภาษาอีสานมานำเสนอคำนึง
ช่วงนี้ไปทัวร์ไทยรัฐสัญจรที่อีสาน
เห็นแบบนี้แล้วสมปากแท้

เปรี้ยวปากเออเนี่ย
ฉายแววกันเป็นคนดังในวงการบันเทิง

ทายาทสุดหล่อของนักแสดงคนเก่งคุณนุษนุสบา
เพิ่งจะได้โอกาสถ่ายแบบอวดความเท่
กระชากใจสาวครึ่งประเทศ

ไม่ทราบกระแสที่ลูกชายโด่งดังขนาดนี้

ติดต่อมาให้เล่นทั้งหนังทั้งละคร
แต่เจ้าตัวยังไม่พร้อมที่จะดันทายาทคนโตเข้าวงการ
เพราะมองว่าลูกอายุยังน้อย

ไม่แค่แล้วนะสิบห้านี้กำลังแตกเนื้อหนุ่มเปรี้ยนะคุณนี่แบบ
ดูอย่างบ้านบ้านพี่เจพี่ปิ่นสิ
ลูกชายเขาเรียงหน้ากันเป็นแถวเลย
หล่อนะทุกคนหล่ออันนี้ก็หล่อเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้เนี่ยขอเบรกเอาไว้ก่อนเอาไปฟังเสียงกัน

เพราะว่าอยู่ในวัยเรียน
คืออนาคตมันก็ไม่รู้อะเนาะ
เดี๋ยวพอบอกไปตอนนี้คือเราไม่ใช่เขาอะเนอะ
เราก็ไม่รู้ว่านะวันนั้นเขาคิดยังไง
มีภาพยนตร์บ้างอะไรบ้างนะคะติดต่อให้เขาไปเป็นพระเอก
แต่นุษย์ก็บอกว่าน้องอายุแค่สิบห้า
คือความเข้าใจในเรื่องของความรักหรือว่าพระนางหรืออะไรอย่างนี้
เขาอาจจะเขาอาจจะยังไม่ได้ซึมซับอะไรมากมาย
ก็กลัวว่าเขาจะเล่นไม่เป็นจะเล่นไม่ได้จะอะไรไม่ได้ก็

บางทีถ้าเด็กเกินไปเนี่ยก็กลัวว่าก็อาจจะได้
แต่ว่าไม่รู้เราก็คิดเยอะไปหรือเปล่า
ก็อาจจะอยากให้ดีกว่านี้อะไรอย่างนี้ค่ะถ้าวันหนึ่งเขาจะต้องเข้าวงการบันเทิง